ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกเข้าไปเอาปืนไปยิงแบบระยะเผาขนเลย

แล้วในปั๊มก็มีพนักงานปั๊มอยู่ด้วย
ทำให้เจ้าของปั๊มเสียชีวิตคาที่เพราะว่าโดนยิงทั้งที่อกแล้วก็ที่บริเวณใต้ดวงตาคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยกล้องวงจรปิดสามารถจับมือพฤติกรรมของคนร้ายที่ก่อเหตุได้อย่างโหดเยี่ยม
ตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไปเพราะว่าผู้เสียชีวิตนั้นเกี่ยวข้องทั้งเรื่องของวงการการเมือง
วงการทนายความแล้วก็วงการเรื่องของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างด้วย
ติดตามความคืบหน้าจากรายงานนะครับ กล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันจับภาพคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาหานายมานพเสถียรเขตวัย สี่สิบเก้า ปีเจ้าของปั๊มก่อนชักปืนออกมากระหน่ำยิงในระยะเผาขนกระสุนพุ่งเจาะร่างนายมานพจนล้มทรุดลงก่อนที่มือปืนจะหลบหนีหายไปกับ
ความมืดสองทุ่มวันที่สิบห้าสิงหาคมตำรวจสภบ้านค่ายจังหวัดระยองรุดมาชนะสูตรพลิกศพ
พบนายมานพถูกยิงเข้าที่ใบหน้าใต้ตาขวาหนึ่งนัดและหน้าอกสองนัด
เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล
ในที่เกิดเหตุพบกระจกออฟฟิศถูกคมลูกกระสุนแตกเป็นรู
มีรถมินิคูเปอร์ของผู้ตายจอดอยู่ใกล้กัน
งานนี้ตำรวจระยองตำรวจภูทรภาคสองระดมนักสืบมือดี

ฟันทงมือปืนรายนี้มีฝีมือระดับพระการ
เพราะรู้ความเคลื่อนไหวของเหยื่อเป็นอย่างดี
ถึงกล้าล็อกเป้าสังหาร
ตำรวจพลิกปุ่มหลังนายมานพพบมีดีกรีเป็นถึงดร.
เป็นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยของรัฐ

อีกทั้งยังมีอาชีพเป็นทนายความ
ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง

ยังเคยเป็นผู้สมัครสอสอเขตสามระยองหลายสมัย

ล่าสุดสมัครในนามพรรคไทยรักษาชาติ
แต่มาถูกยุบพักไปไม่ถึงฝั่งฝัน
ประเด็นสังหารจึงมุ่งไปที่สามประเด็นหลัก

และการทำหน้าที่ทนายความ

แต่ถ้าว่ายังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้ง
เพราะทุกเรื่องล้วนนำพาความตายมาได้ทั้งนั้น
เหตุการณ์นี้สร้างความเศร้าและแค้นใจ

ทุกคนต้องการให้ตำรวจเร่งติดตามมือปืนมาลงโทษ
และที่สำคัญต้องสาวให้ถึงผู้บงการ

ที่เป็นทนายความเพราะชอบช่วยเหลือคน

ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คาใจ
นาทีนี้ทุกคนอยากเห็นชมหน้าคนร้าย

ยงแพ้เลือกตั้ง เรื่องนี้มีการนำหลักฐานร้องเรียนการซื้อเสียงของอีกฝ่ายมาแฉจนทำให้มีการสอบสวนและสอดโดนแจกใบแดง ซึ่งตัวละครทั้งหมดอยู่ในมือตำรวจแล้ว กล่าว
การตามล่าคนร้ายล่าสุดมีการเรียกสอบพยานไปหลายปาก
ประกอบกับพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยจอดทิ้งไว้ในป่าริมถนนหนองระลอกบ้านค่าย
อยู่ระหว่างการตรวจสอบพิสูจน์หลักฐาน
ล่าสุดชุดสืบสวนตามประกบซุ้มมือปืนทุกกลุ่ม
หาข่าวจากวงในเพื่อขยายผลถึงตัวคนลั่นไก่และบงการ
งานนี้ชาวบ้านกำลังรอดูชมหน้าคนร้าย
ท้าทายฝีมือตำรวจเมืองระยองเป็นอย่างยิ่ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน